คนร้ายที่ทำร้ายดาบตีนะฮะดาบ
ตำรวจสมพงศ์ชำนาญสินตำรวจสพสำนักทอง
ที่จังหวัดระยองจนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะฮะ
ถนนสุขุมวิทย์ก่อนถึงทางเข้าวัดคลองทุเรียน
ค่ะ อ่าเขาบอกว่าเขาทำคนเดียวนะครับที่เหลือคืออ่าติดรถมาด้วยกัน
แล้วก็เป็นเหตุการณ์จากการขับรถปาดหน้ากันไปมานี่นะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุนะครับคือดาบตีเนี่ยถูกทำร้าย
จนล้มฟุบอยู่กลางถนนแล้วมีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งมาเหยียบทับ
นะก็เลยเสียชีวิตตามภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ
คืนนั้นก็ไปนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนเพื่อนมาอืมอ่า
ที่สวนทุเรียนที่เพิ่งซื้อสี่สิบห้าสิบล้านอ่า
ดาบตีเขาก็มีฐานะเป็นคนที่มีกิจการเยอะ
นอกจากรับราชการตำรวจนะครับ กล้องวงจรปิดพบว่าในคืนวันเกิดเหตุนะฮะ
ก็คือประมาณสี่ทุ่มวันที่สี่มีนาคมเนี่ยดาบตีช่วงนั้นก็ช่วงค่ำ
นั่งดื่มอะไรกับเพื่อนอยู่แล้วก็มีเหมือนกับโทรศัพท์ทางไลน์มาก็ขับรถออกไป
แล้วตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยที่กล้องวงจรปิดเห็นว่ามีรถกระบะลักษณะเหมือนกับรถ ส่งสินค้ามีหลังคาทึบๆสูงๆนะฮะ
กันแล้วก็ดักหน้าแล้วดาบตีก็ลงมาแล้วมีคนในรถลงมา

แต่ก็พอเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แค่ว่าดาบตีถูกทำร้ายจนล้มอยู่กลางถนนนะฮะ
แล้วก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งผ่านมาพอดีเพราะเป็นถนนที่ไหลทางก็ไม่ได้กว้างมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ร่างของดาบตีไปอยู่ในเลนสองหลังจากถูกทำร้ายอะค่ะอีกเลนหนึ่งขยับมา
ก็ถูกรถทับไปใช่แล้วก็เสียชีวิตส่วนพวกนี้ก็หลบไปนะฮะ
ก็ตามหาคนก่อเหตุกันอยู่หลายวันนะฮะตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมนะครับ
เช้าวันนี้ตำรวจสามารถ ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้สามคนนะฮะเป็นผู้ชายสองกับผู้หญิง
หนึ่งนะครับนี่ฮะ ไปติดตาม จับกลุ่มตัวได้ที่อำเภอนิคมพัฒนา
จังหวัดระยองแล้วนำตัวมาที่สพบ้านกร่ำซึ่งเป็นเจ้าของ
ท้องที่เกิดเหตุนะครับ เบื้องต้นนะครับทั้งสามคนนี้สารภาพ
บอกว่าคนก่อเหตุมีเพียงคนเดียวนะ คือคนนี้ฮะหนึ่งในสาม ชื่อ
ในเพชรนามสกุลพิมพ์เสนส่วนคนอื่นเนี่ยอีกสองคนก็คือแค่อยู่
ในเหตุการณ์ ส่วนรถของกลางในคืนวันนั้นเป็นอีซูซูนะฮะ ก็
ถูกยึดมาแล้วเนี่ยฮะคันนี้ครับที่ขับไปแล้วก็มีเรื่องมีราว
บนถนนกับรถของดาบตี สพบ้านกร่ำก็ตรวจยึดรถมาแล้วนะ
ครับ นางสาวจัญญาแรงมาอายุสามสิบหกปีเป็นภรรยาของในเพชรผู้ที่
ก่อเหตุบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเพิ่งกลับมาจากขายของกัน
ตลาดนัดก็มีตัวของนางสาวจัญญามีนายเพชรสามีแล้วก็
มีหลานชายอีกคนนึงมากันในคันนี้สามคน อันนี้เขากล่าวอ้าง
นี้นะเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับดาบตีด้วยเพราะว่าดาบตีเขาก็ไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
แต่ว่านางสาวจัญญาทางฝั่งภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่า
ขับรถมาถึงถนนสุขุมวิทย์ตรงสามแยกตะบนบางว่า
ในช่วงของอำเภอแกลง รถของผู้ตายได้ขับปาดหน้า
แล้วตัวในเพชรคนก่อเหตุนะฮะก็เลยบีบแร่ใส่รถผู้ตาย
หลังจากนั้นก็เลยมีการขับปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
ระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรสิบกิโลเมตรนะฮะ
มาถึงจุดเกิดเหตุก็ได้มีการปาดหน้าขวางกัน
จอดรถลงมาคุยกัน แล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ต่างฝ่ายต่างถือท่อนเหล็กมาตีกันมาสู้กัน

แล้วดาบตีก็ล้มลงกลางถนน
ก่อนที่จะมีรถบรรทุกที่เป็นรถบรรทุกหกล้อ
ขับมาแล้วก็เหยียบร่างดาบตีจนเสียชีวิต
คันดำว่าพี่ทำไมขับรถแบบนี้ขับรถไปเล่นโทรศัพท์ไปไม่กลัวตายเหรออันนี้ค่ะ อันนี้ก็เขาก็จอดค่ะจอดไปชิดเขาก็ชี้หน้าบอกว่า
พวกมึงไปเลยนะเดี๋ยวกูยิงตายหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ลงมาทำอะไรกัน
แล้วพอเขาพูดแค่นั้นแล้วเขาก็ไป
แต่ก็ห้ามว่าไม่ต้องลงไปเผื่อเขามีอาวุธ
บางทีเขาไปแล้วเขาเอาอะไรมาเผื่ออาจจะเป็นอาวุธปืนอะไรประมาณนี้
ก็เตือนกันเองค่ะแต่เขาก็ไม่ฟังเขาก็จอด
อันนี้ภรรยาของผู้ต้องหาเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ
ครับปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็มีตะโกนต่อว่ากันด้วย
แล้วอ้างว่าดาบตีก็ขู่อะไรอย่างนี้
ก็พยายามห้ามสามีไม่ให้ลงแล้วแต่ก็ลงไปจนได้
ส่วนในเพชรพิมพ์เสนอายุสี่สิบเจ็ดนะครับเป็นผู้ต้องหา
สารภาพว่าตอนนั้นได้ต่อสู้กับดาบตีนะฮะ
ตอนที่ลงมาจากรถกันซึ่งไม่รู้ว่าผู้ตายเป็นตำรวจ
แล้วก็ตีเข้าไปสี่ครั้งที่ศีรษะที่ทัดดอกไม้แล้วก็ท้ายถอย
ดาบตีเนี่ยล้มฟุบลงกับถนน
แล้วก็ไปตีใส่ที่ไทยทอยอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
หลังจากนั้นก็มีรถบรรทุกเนี่ยขับมาแล้วก็เหยียบซ้ำที่ร่างดาบตีนะฮะ
หลังจากนั้นพวกตัวเองก็เลยขับรถหลบหนีไป
โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยลงมือคนเดียวภรรยากับหลานชายที่มาด้วย
ไม่มีส่วนร่วมกระทำผิดตอนนี้รู้สึกผิดที่ก่อเหตุไป
เพราะอารมณ์ชั่ววูบต้องขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตาย
พูดไปว่ามึงแน่นะเหรออะไรแบบนี้ครับ

ทีนี้อีกทีเขาวิ่งตามหลังผมมา

ยังไม่ถึงสามวินาทีเลยเขาจะถึงตัวผมแล้ว

จริงๆผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใคร
อันนี้ที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะฮะ
แต่ดาบตีเขาไม่มีสิทธิแจ้งอะไรแล้วนะครับ
หลังจากที่สอบปากคำอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวในเพชรไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

คือบนถนนเพชรเกษมแยกตะมนต์บางว่าบ้านบึง
เป็นจุดแรกที่ขับรถปาดหน้ากันแล้วก็มีปากเสียงตะโกนต่อว่าด่าทอกัน
กับจุดที่สองบริเวณตำบลชากพงเป็นจุดที่ จอดรถ แล้วลงมามีเรื่องกัน
ที่ดาบตีจะเสียชีวิตตรงจุดนี้ ก็มีคนมาดูการทำแผนกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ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
ดื่มเหล้ากับผู้ตายอยู่เลยนะครับเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าดาบตีต้องมาเสียชีวิตกับเรื่องแบบนี้วันเกิดเหตุเนี่ย ยังถามดาบตีอยู่ว่าจะให้ไปส่งที่บ้านไหม แต่ว่าดาบตีไม่ยอมให้ไปส่งบอกว่าเดี๋ยวขับรถกลับเองได้นะ แล้วระยะทางที่ดาบตีขับรถกลับบ้านเนี่ย จนขับไปเนี่ยแล้วถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเหลืออีกแค่สี่กิโลเมตรจะถึงบ้านแล้ว เพื่อนของดาบ
ว่าวันเกิดเหตุดาบตีก็ดูแปลกนะนะโทรศัพท์มาชวนเพื่อนหลายๆคนบอกให้มาดื่มเหล้าด้วยกันที่สวนทุเรียนที่เพิ่งซื้อแล้วลักษณะก็เหมือนกับดาบตีเนี่ยดูสนุกสนานผิดปกติ
พลตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกว่าหลังจากสอบสวนอย่างละเอียด
ก็พบว่าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมีคนเดียวนะฮะแม้ว่าจะนั่งรถมาด้วยกันสามคนนะครับแต่ว่าลงมือคนเดียวหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุนะครับตอนนี้รถของกลางก็คือรถกระบะที่ขับมาแล้วก็มีเรื่องกันกับเหล็กแป๊บอีกหนึ่งท่อนก็ยึดไว้ได้แล้วนะครับแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจ
ส่วนเรื่องของคนขับรถบรรทุกที่ขับมาแล้วก็ไปเหยียบร่างดาบตีนะฮะตรงนี้เดี๋ยวต้อง เรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็รอการพิสูจน์เรื่องหลักถงหลักฐานต่างๆอย่างละเอียดว่าคนขับรถบรรทุกจะถือว่ามีส่วนมีความผิดหรือไม่ อ่านะฮะหรือว่าจะ เป็นเอืมค่ะ รื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนมองไม่เห็นจริงๆอะไรยังไงก็ค่อยมา ว่ากันอีกทีหนึ่ง ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราก็ไปเจอคนขับรถบรรทุก ไงเขาบอกว่าถนน ครับ
เขามองไม่เห็น ว่ามีร่างคนอยู่กลางถนน เขาก็ขับทับไปเลยแล้วก็รถบรรทุกที่ขับตามมาก็เป็นเพื่อนเขานี่แหละ ก็เรียก ว่าเออเนี่ยขับทับอะไรก็ไม่รู้เขายืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าทับคน แต่ก็รู้สึกกรึบเหมือนกับทับอะไรสักอย่าง เขาผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็มาพบกับตำรวจคือไม่ได้หนีไปไหน อืมนะคะ ครับ ครับ อืมครับอืมครับ อืม